ไปเอาใจช่วยภารกิจสุดหินนี้กันหน่อยค่ะ
มีเจ้าหมาจอมสนตัวนึงไม่รู้ทำอีท่าไหน

แล้วคือสงสารมันเจ็บนะ
ร้องโหยหวนอยู่นานมากอะค่ะ

ศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็รีบเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาช่วยเลยนะคะ
ตัดประตูรั้วเหล็กที่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งห้าเจ็ดในหมู่บ้านทรายทองวิลเลจ
ในจังหวัดชนบุรีช่วยเจ้าหมาตัวนี้ค่ะ
เป็นเพศเมียพันธ์ไทยสีน้ำตาลอายุสามปีนะคะ
มันถูกเหล็กเสียบทะลุท้องแล้วก็คาอยู่บนประตู

ช่องว่างเห็นไหมระหว่างตัวประตูกับตัวเพดาน
มันแคบมากค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
ถึงจะตัดเหล็กแล้วก็ยกไอ้เจ้าหมาตัวนี้ลงมาที่พื้นได้
พอเอามันลงมาได้นะมันอ่อนแรงมากแล้วก็หายใจโรยรินค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์บ้านบึงทันทีเลยสัตวแพทย์ก็รีบผ่าเหล็กที่เสียบทะลุออกตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเจ้าของหมาไม่อยู่บ้าน
อยู่เขาได้ยินเสียงหมาร้องดังลั่นเลย
รีบออกมาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ภาพที่เห็นก็อย่างนี้เลยค่ะมันดิ้นพลาดพลาดอยู่บนประตูรั้ว
แล้วก็มีเหล็กเสียบคาท้องอยู่เขาเลยรีบโทรบอกเจ้าของหมา
แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแบบนี้แหละค่ะ
เป็นกู้ภัยต้องทำได้ทุกอย่างจริงเลยนะ
โอ้โหไม่รู้ปีนขึ้นไปยังไงเนอะ
คือเอาจริงนะคุณคือการเลี้ยงสุนัข

คือการเลี้ยงสุนัขก็ต้องดูแลมันดี

เพราะว่ามันก็คล้ายเด็กอะค่ะ
อยากรู้อยากเห็นอยากออกอยากสำรวจเต็มไปหมดเลย

นึกออกไหมใจไปแต่ข้างหน้า
แต่ไม่ดูเลยว่าข้างล่างหรือว่าข้างหลังเนี่ย